อาการน่าเป็นห่วง
ใครเขาก็เตือน
ก็จะไม่ให้เป็นห่วงได้ยังไง
กับอาการหลงหลงลืมลืมๆของพ่อหนุ่มหมากปริญ

อยากให้คุณผู้ชมไปดูจากคลิปก่อนเลยจ้า
เดี๋ยวโทรศัพท์ไปไหนวะ

นี่ไงโทรศัพท์ เอ้า โทรศัพท์

โอ๊ยหนูหมาคะ
ตามหาเจ้าโทรศัพท์ซะยกใหญ่

ยังหลงลืมขนาดนี้

ว่าไปลืมอะไรก็ลืมได้แต่ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ
ว่ามีหวานใจชื่อคิมเบอร์รี่แล้ว
เพราะถ้าลืมเรื่องนี้น่าจะงานงอกอยู่นะจ๊ะ